คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะ
แฟนสาวของผู้ชายที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นำมาโพสต์เอาไว้
บอกว่าเหตุการณ์ผ่านไปเป็นเดือนแล้วทำไมยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะ
เธอบอกว่าแฟนของเธอไปเที่ยวกับเพื่อนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านดอนเมือง
นั่งดื่มกินกันอยู่เต้นไปโดนกลุ่มวัยรุ่นอีกโต๊ะหนึ่งที่หน้าเวที
แต่กาดในร้านเข้ามาห้าม หลังจากนั้นก็ดื่มกินกันต่อ
ก็คิดว่าไม่มีอะไรแต่พอแฟนนุ่มกับเพื่อนเดินไปที่ลานจอดรถ
กลุ่มวัยรุ่นไปดักรอทำร้ายเอามีดฟันหัวจนบาดเจ็บสาหัสค่ะ
แล้วเธอก็บอกว่าผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะคะยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
ทั้งทั้งที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดภาพเนี้ย ผู้ชายใส่เสื้อสีดำ
สะพายกระเป๋าสีแดงกับผู้ชายเสื้อสีชมพูนะคะ
สองคนนี้ที่แฟนสาวของคนเจ็บบอกว่าเป็นคนก่อเหตุ
นี่คือภาพแฟนนุ่มของเธอที่ถูกฟันหัวจนได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้
ครับ เราส่งกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขตินะคะ
ทีมข่าวของเราไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ
ผู้ชายที่โดนฟันที่ศีรษะเนี่ยชื่อว่านายชนะพงศ์โคตรวง
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ห้า ธันวาคมค่ะเขากับเพื่อนอีกสองคนไปนั่งดื่มที่ร้านอาหารย่านดอนเมือง คือใน ในร้าน ถูกไหม
เต้นหน้าเวทีแล้วไปกระทบกระทั่งกับคู่กรณีแต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ทันได้ขอโทษกาดของร้านมาแยกออกจากนั้นก็ไปคุยกับคู่กรณีประมาณว่า
มาเที่ยวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคู่กรณีก็ไม่ได้พูดอะไรจากนั้นเขาก็พูดกับคู่กรณีเพิ่มเติม
แต่จำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปเขาบอกว่าเขาเมาแล้วอะค่ะ คือคู่กรณีก็ไม่พอใจอะนะคะ
คู่กรณีก็ออกจากร้านไปก่อนตัวเขานั่งกินกันต่อคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
จนพอเดินออกจากร้านเนี่ยแหละค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะก็เกิดเรื่องขึ้นนะคะ
คือคู่กรณีสองคนที่กระทบกระทั่งกันในร้านเหมือนกับว่ามายืนรอหน้าร้าน
พอเขาเดินผ่านได้ยินคู่กรณีพูดว่านี่ไงมันออกมาแล้ว
เขาก็เดินไปที่ที่จอดรถ คู่กรณีสองคนเนี่ยมารุมทำร้ายนะคะ
ที่เขาทำได้ก็แค่ป้องกันตัวอีกฝ่ายหนึ่งมีมีด
มีดฟันหัวเขาเป็นแผลลึกจนสลบไปเลย
คู่กรณีก็หายไปหายไปตอนไหนก็ไม่รู้
ก็ต้องเย็บไปที่ศีรษะเนี่ยเกินยี่สิบเข็มนะครับ
รวมแล้วจุดอื่นด้วยก็ไม่ต่ำกว่าสี่สิบเข็มนะฮะผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว
คดียังไม่คืบหน้านะครับยังจับตัวคนก่อเหตุไม่ได้นะครับ
ช่วงนั้นก็ห่างหายกันไปเป็นชั่วโมงนึงแล้วผมก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว
ผมกับเพื่อนผมอีกสองคนรวมผมด้วยเป็นสามคน
ก็ได้ พากันกลับบ้านแล้วทีนี้เขาก็ไปดักไปเตรียมการไปเตรียมการ ดักรอผมอยู่หน้าร้านครับ
แล้วก็ชกต่อยแล้วก็ฟันผมผมก็พยายามป้องกันตัวด้วยมือเปล่านะครับ
ไม่ต่ำกว่าสี่สิบเข็มครับ
คนเจ็บก็เลยบอกว่าภาพวงจรปิดมันก็ชัดเหลือเกิน